นะครับที่จะตัดสินชะตาชีวิตของพี่ชมพู่จากจังหวัดนครราชสีมาว่าจะสามารถมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่เขารักนะครับมาสร้างอาชีพอยู่ที่บ้านได้หรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อนี้เหมือนกันครับคุณผู้ชมถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
วันนี้รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

พร้อมค่ะ ตาพร้อมไหม

ข้อแรกจากเรื่อง
ภาษาไทยปสามครับ

คำสุภาพของคำว่าผักบุ้ง

และน้องมีนเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับครอบครัวของพี่ชมพู่นะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรกถูกครับ
มาฟังเฉลยข้อที่สองต่อครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อที่สองจากเรื่อง

พระพุทธรูปนี้มีชื่อว่าอะไร

ปั่นเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
พระพุทธมหาชัยมงคล
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

มั่นใจแค่ไหนตาพอได้ยินชื่อ

อันนี้คือความรักนะฮะความรักและความอบอุ่นที่เกิดอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับ

นี่ก็คืออนุภาพแห่งความรักและความร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
ครอบครัวของพี่ชมพู่นะครับตอบถูกสองข้อแล้วได้รับทุนไปต่อชีวิต
หนึ่งหมื่นบาท

ถ้าข้อนี้ถูกนะครับหนึ่งแสนบาท
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไป
จากเรื่องเพลงลูกทุ่งสมัยเก่าครับ

ต่อไปนี้คือเพลงของแม่ผ่องศรีวรนุษย์ ขอตอบค่ะตัว
อกที่สี่ พี่ชมเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ซึ่งเป็นคำตอบ
ที่
นี้นะครับหนึ่งแสนบาท จะได้เงินแสนหรือไม่ เรามา

ถูกจะได้ลุ้นเงินล้านกันในข้อต่อไปนะฮะข้อนี้ต้องถูก

นั่นก็คือเพลงที่สองนะฮะ
คือเพลงข้าวคอยเขียว
เป็นเพลงของแม่ผ่องศรีวรนุษย์นะครับ
ตอนนี้เราพลาดไปหนึ่งข้ออย่าเพิ่งใจเสีย
เพราะยังเหลืออีกหนึ่งข้อสามารถลุ้นเงินแสนได้ครับ

เราก็ต้องภาวนาว่าขอให้ข้อสุดท้ายนี้นะครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายนี้นะครับ
ก็คือเรื่องผัดกะเพรา
ผัดกะเพราจานใดคือฝีมือของพี่โทน

โทนเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ถูก ถูก ถูก

ถูก
ผิด

จานที่สามคือคำตอบที่ถูกต้อง
มันมีหมูสับมีกระเพรามีถั่วฝักยาวมีแครอท
มีเห็ดมีหอมหัวใหญ่

ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
จะเอาเงินตรงนี้ไปต่อชีวิตตรงส่วนไหนก่อนฮะ

อย่าเพิ่งท้อแท้นะ ตา ค่ะ ครับผม
ตาทำไม้ขวาดเหรอฮะตอนนี้ที่ทางบ้าน
เรายังทำไม้ขวาดอยู่ไหม ทำขายอยู่ครับ

โอ้ยก็ให้สั่งเป็นร้อยอันเลย แต่ ว่าไม่ ไม่พอเขาให้สั่ง เป็น ร้อยอันเลยผม
ทำแค่ พอพอทำได้ครับ ได้กัน
มีสั่งเป็นร้อยก็มีใช่ไหมฮะ
ก็ค่อยทำไปอย่างนี้เหรอ ทำไปวัดบ้างทำไป

ทุกวัดไปแล้วครับ ทำไปถวายพระแล้วก็
ทำไปบริจาคโรงเรียนค่ะ เหรอ?
วันพ่อวันแม่ อนุโมทนาบุญสาธุ

ให้มันสวยมันงามครับ

ถ้าลองกวด เป็นมันก็เตือนนะครับ
กวดแล้วกวดไม่เป็นมันก็ไม่ไม่ไม่เตียนครับ
กวาดด้านอื่นอาจจะกวาดไม่เตียนแต่ของตาปั่นนี่กวาดแล้วเตียนหมด
ครับ ครับครับ นะ นี่ก็คือคุณสมบัติที่ดีเลิศนะครับ
ขายด้ำเท่าไหร่ ด้ามละหกสิบครับเข้าบ้านครับ
ด้ำละร้อยได้ไหม อันนี้ก็โอ้โหผมมันโอเคผมว่าครับหกสิบบาท
หกสิบเนี่ยนะ ผมซื้อตั้งหลายด้ามผมขอด้ามละร้อยครับ ครับ
ไม่เอาครับ ใครสนใจไม้ขวาดนะคะของตาปั่นนะครับ
ก็สามารถสั่งไปได้นะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าจะติดต่อกันลำบาก
เพราะว่าเดี๋ยวต้องถามเฟซบุ๊คของทางบ้านเบอร์โทรด้วย
ติดต่อมาที่เฟซบุ๊คของรายการเราเกมต่อชีวิตนะครับว่า
อยากจะสนับสนุนตานะครับเพราะว่าอีกหนึ่งอาชีพนะฮะ
แล้วสำหรับคุณผู้ชมนะครับเวลาที่เราทำงานเหนื่อยกลับมาบ้าน
ยังได้เห็นหน้าลูกหน้าคนรัก หรือว่าเห็นหน้าพ่อแม่
แต่สำหรับบางคนเมื่อเลิกงานครับเขากลับมาต้องอยู่คนเดียวกับความเหงาและความคิดถึง ถึงแม้ว่าอาม่าและครอบครัวนั้นจะดีกับพี่ชมมากแค่ไหน
แต่ความรู้สึกของพี่ชมก็คืออยากดูแลบุปการีในช่วงบั้นปลายชีวิต
ทำให้เธอตัดสินใจสมัครมาที่รายการเกมต่อชีวิตของเราครับ
คุณผู้ชมเราช่วยกันคนละเล็กละน้อยเพื่อทำให้ฝันของลูกคนนี้เป็นจริงนะครับ
ผมขอเป็นสะพานบุญและขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีครอบครัวของพี่ชมไว้ด้านล่างนี้นะครับ
เพราะว่าผมรู้ว่าน้ำใจของคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราไม่แห้งเหือดหายไปจากจอทีวีแน่นอนครับ
ขอบพระคุณล่วงหน้านะและขอบคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

ไม่ใช่ ลิเก
ผมนี่คือเอ ชยา
อุ๊ยเผลอร้องลิเกไปได้ยังไง

นี่นะ